คือต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายท่านติดตามข่าวนี้มานานแล้วแหละ
เพราะว่ามันเป็นปฏิบัติการที่ต่อเนื่องกันมา
เราก็จะเห็นตามหน้าข่าวเลยนะคะว่ามันมีทั้งเรื่องของคดี
แล้วก็มีปฏิบัติการในการยึดทรัพย์ที่ต้องบอกว่า
มันคือทรัพย์มหาทรัพย์มันยิ่งใหญ่มันมโหลานจริงค่ะ
จำนวนหลายพันล้านบาทที่เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายนะคะ
สนที่กำลังกันในการดำเนินการแล้วก็ยึดทรัพย์
หลายคนมองว่าอีกสักพักมันก็คงจะถึงจุดจบของคดีในตู้เห่าหรือเปล่า
แต่บางคนบอกว่ามันจะเป็นจุดจบของนายตู้ห่าว
หรือมันจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของขบวนการทุนสีเทาข้ามชาติกันแน่
การเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการเปิดอาณาจักรของตู้ห่าว
เพราะตำรวจสืบสวนจนทราบว่าบ้านหรูกว่าห้าสิบหลังถูกซื้อเงินสดแทบยกหมู่บ้าน
โดยมีคนจีนที่เข้ามาซื้อในนามตัวแทน
อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนมีรอปภดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง

แต่หลังจากที่ตู้ห่าวปรากฏตัวกับตำรวจ
เครือข่ายจีนก็สลายตัวแยกย้ายกันซ่อนทรัพย์สิน
ก่อนตำรวจจะมาถึงเพียงไม่กี่ชั่วโมง

โดยสิ่งที่ถูกพูดถึงคือเครื่องบินที่นายชูวิทย์แฉ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องไปตามที่สนามบินบ่อไฟ
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ซึ่งแม้ปัจจุบันจะไม่ใช่ชื่อตู้ห่าว
แต่ก็เชื่อว่าเครื่องบินลำนี้มีความเกี่ยวข้องกับตู้ห่าว
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานกระทรวงยุติธรรม
ตอกย้ำความมั่งคั่งและอิทธิพลของตู้ห่าว
ด้วยการประกาศยึดทรัพย์ทั้งรถหรูที่ดินสิ่งปลูกสร้าง
รวมมูลค่าทรัพย์สินทั้งสิ้น สามพันยี่สิบ ล้านบาทเศษ
ซึ่งเป็นคนละส่วนกับที่ทางปปสยึดไว้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท
พร้อมขอความร่วมมือคนที่รู้ที่ซ่อนเงินดิจิทัลของตู้ห่าว
ใครให้เบาะแสจะได้ส่วนแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนอีกหนึ่งคนสำคัญถ้าหากไม่พูดถึงก็คงเป็นไปไม่ได้
มีหนำซ้ำยังเป็นข้าราชการศรีกากี
นั่นคือพันตำรวจเอกหญิงวันธนารีกรชายานันท์
ตำแหน่งผู้กำกับการกองการต่างประเทศภรรยาของตู้ห่าว
สำหรับการจับกลุ่มพันตำรวจเอกหญิงครั้งนี้
เกิดขึ้นหลังพนักงานสอบสวนสนยานวารวบรวมพยานหลักฐาน
จนพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องและผัวพันกับการฟอกเงินของสามี
จึงขออำนาจศาลออกหมายจับในข้อหาร่วมกันฟอกเงิน
ก่อนคุมตัวมาสอบปากคำที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
แม้แต่สำนักงานอายการสูงสุดก็รับลูก
และยังยืนยันว่าคดีนี้มีหลักฐานเพียงพอเอาผิดทั้งเครือข่าย
และมีหลักฐานสำคัญที่สามารถบ่งชี้ได้ว่า
พฤติกรรมทั้งหมดของตู้ห่าวและคนอื่นๆเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งอัยการเตรียมแจ้งข้อหาฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินให้กับทุกตัวละครที่เกี่ยวโยงกับตู้ห่าว
มันมีการแจ้งข้อหาแล้วครับคดีมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมครับ

อย่างเช่นคดีนี้นะครับ ในการสอบสวนนี้นะครับ
เราพยายามจะขยายผลไปถึงขนาดว่านะครับ
กระบวนการที่เขาเริ่มสมคบกันเนี่ยนะครับรวมตัวกันเป็นคณะบุคคลนี้นะครับ
เพื่อกระทำความผิดนะครับเป็นองค์กรอาชกรรมนี่นะครับ
มันเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
คือย้อนย้อนย้อนหลังกลับไปเลยนะครับไม่ได้เอาเฉพาะ หลักฐานที่ทางพนักงานสอบสวนรวบรวมมานะครับ
มันมีการรวบรวมเพิ่มเติมย้อนหลังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
น่าสนใจว่าคดีนี้ผบตรออกโรงนำทีมแก้ไขปัญหานี้
โดยให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เป็นหัวหอก
แต่หลายคนก็กลัวว่าปฏิบัติการนี้จะกลายเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือไม่
เพราะสุดท้ายทุนจีนสีเทาชื่อตู้ห่าวอาจเป็นแค่หมากตัวเดียวที่ถูกกวาดล้าง
หรือนี่จะเป็นจุดจบของบางกลุ่มที่เปิดทางให้นอมินีชาติอื่น
เข้ามาแสวงหาประโยชน์ในแผ่นดินไทย ต้องติดตามกันต่อไปจริงๆนะคะว่าเรื่องนี้มันจะไปจบลง